มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธออยู่เชียงใหม่
แต่บอกว่าเคยไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เชียงราย
เจ้าของร้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรับแขกนะฮะแต่อร่อยมากอยากให้แม่ทานเหลือเกิน
ก็พาแม่ไปทานแต่ว่าคราวนี้เนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าไม่รับแขก
เธอบอกว่าถูกไล่ออกจากร้านเลยแบบอารมณ์อารมณ์นี่แบบโมโหฉุนเฉียวไปหมด
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เธอได้ถ่ายเอาไว้นะครับแต่ว่าทางเจ้าของร้านตอนนี้เขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับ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

กลับมาที่โต๊ะอันนี้เธอบรรยายอ้างไว้นะครับพอเธอเดินกลับมาที่โต๊ะปุ๊บ
มีเสียงคนกรี๊ดดังอยู่หลังร้านแล้วเจ้าของร้านก็เอาถุงน้ำสลัด
มาวางที่โต๊ะเธอแล้วบอกให้อ่านดูว่ามีเห็ดไหม
บอกให้แม่เธออ่านดูเองสิมีเหตุไหมส่วนผสมเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ก็บอกว่าเออถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็กินได้
สุดท้ายเจ้าของร้านก็พูดจาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ไล่เธอกับแม่ให้ออกจากร้านไปเลยไม่ขายแล้ว
นี่ฮะแล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
เจ้าของร้านก็ออกมาบอกว่าก็ถ่ายเลยถ่ายให้เห็นหน้าด้วยก็ได้
ลงเฟซบุ๊กก็ได้ แล้วเธอก็เอามาลงนะครับ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเธอช็อกมากกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ทางร้านนะครับที่เราไปตรวจสอบเนี่ยวันนี้
ที่หน้าร้านมีป้ายหยุดหนึ่งวันนะส่วนทางเจ้าของร้านได้โพสต์ผ่านเพจของร้านนะครับ
เพื่อแสดงความขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านยอมรับว่าผิดในทุกประเด็นไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ขออภัยไปยังคนที่ทำให้เสียความรู้สึกตอนนี้ทางร้านบอกว่าก็สำนึกผิด
แล้วจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปปรับปรุงเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก